คุณผู้ชมฮะไปดูที่ชนบุรีชาวบ้านเดือดร้อนเป็นอย่างมากเลยนะครับ
เพราะว่าลิงสมกว่าสองร้อยตัวเนี่ย
คือเขาก็ลงมาในพื้นที่ชุมชนเลยฮะมาหาของกินละคุณ
แล้วทีนี้เขาก็สนตามภาษาลิงฮะคว้าอะไรได้คว้าไปนะครับ
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าเขาทำลายข้าวของของชาวบ้านด้วย

ล่าสุดมีคนหาวิธีที่จะสามารถทำให้ลิงพวกนี้คุณ
พอลงมาแล้วหนีกระเจิงจนไม่กล้ากลับเข้ามา
ขโมยของหรือทำลายข้าวของกันอีกนะฮะ

บริเวณชุมชนบ้านแหลมชะบังเก่าหมู่สาม
คือพื้นที่เหล่านี้ชาวบ้านบอกว่ามีลิงสมที่อาศัยอยู่บนเขา

ตอนนี้มันใกล้จะมาครอบครองที่ดินของชาวบ้านแล้ว

แต่มีอยู่ร้านค้าหนึ่งใกล้กับสารเจ้าพ่อสำริท
ปรากฏไม่มีลิงสแหมมารบกวนเลยแม้แต่ตัวเดียว

ก็สื่อมวลชนของเราก็สงสัยนะ ฮะก็เลยไปคุยกับเจ้าของร้าน ค่ะ
ก็คือคุณเสน่ห์ผู้ทอง

แล้วก็เป็นอดีตประธานชุมชนบ้านแหลมชะบังเก่า
คุณตาพาทีมข่าวของเราไป
แล้วก็สาธิตวิธีการที่ทำให้ลิงสแหมดไม่มารบกวน
โดยคุณตาบอกว่ามีการติดตั้งโครงเหล็ก
คลุมด้วยผ้าใบสีดำเอาไว้บนหลังคา
แล้วก็นำตุ๊กตาเสือโครงคุณ
ตุ๊กตาเสือโครงแบบนี้นะฮะ ผูกติดกับเชือกไว้
ให้มันเลื่อนตัวได้เด้งดึงเด้งดึงไปมาเหมือนเสือโครงนั้นมีชีวิต
มันจะได้กลัวเหรอ ใช่ลิงสมมันเห็น
มันก็นึกว่าเป็นตัวอะไรใหญ่กว่าพวกมัน
อาจจะไม่นึกหรอกว่าเป็นเสือจริงแต่นึกว่ามันเป็นตัวอะไรกันแน่ ค่ะ
ก็เลยไม่กล้าลงมาสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านของคุณตาเสน่ห์
มาประมาณหนึ่งเดือนแล้วคุณตาเสน่ห์บอกว่าวิธีนี้ก็ถือว่า
ได้ผลนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะได้ผลอีกนานแค่ไหน
เราก็ต้องลองปรับเปลี่ยนกันไปนะฮะฟังเสียงคุณตาเสน่ห์หน่อยฮะ
เสือแบบเราแบบใช้ชักลอกนะพอเราถ้าเราเห็นลิงมาแล้วถึงชัก
ถ้าไม่เห็นลิงเราก็ไม่ต้องชักเอาเก็บไว้
คือหลอกให้ตกใจอะนะ แล้วผลผลที่ทำไว้เป็นไงบ้าง ให้ตกใจเลย
ก็ดีเรียกว่าที่แรกนึกว่าจะมีสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่
ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะหมายถึงตอนนี้ไม่มาเลยแม้แต่ตัวเดียว
คุณตาสมบอกอ้าวบ้านไหนจะทำตาม
ไม่ว่ากันนะแต่ ว่า ท่านก็ต้องคอยจับ จ้องด้วยนะค่ะ อ๋อต้อง ต้องขย่มชีสอะเหรอ
ถ้าลิงมาก็ต้องขยับให้เขือโค้งมันเคลื่อนไหวได้
แต่คุณเขาบอกว่าพวกลิงก์พวกนี้มันฉลาดนะ
สมมุติว่าใช้วิธีนี้ไปแล้วรอบนี้มันได้ผล
แต่ถ้าเกิดรอบหน้ามันกลับมาอีกจะใช้วิธีเดิมนี่เขาไม่ยอมนะ
ก็ถึงได้บอกไงคุณตาบอกแบบนี้บอกว่าจะได้ผลนานแค่ไหน
ก็ต้องดูกันไปเพราะถ้าลิงมันรู้ล่ะ
ว่าเป็นตุ๊กตาเนี่ยเดี๋ยวมันก็เข้ามาอีก

แต่เมื่อกี้เหมือนเป็นถ้ำเสือเลยนะลิงมาเสือออกจากถ้ำ